ช่วงสายๆทางอธิบดีกรมป่าไม้ก็มีการแถลงข่าวว่าคุณปรินาเนี่ยบุกรุกพื้นที่ป่ากว่า สี่สิบหก ไร่แล้วเดี๋ยว บ่ายนี้จะไปแจ้งความเอาผิดกับคุณปรินา ครับ
คืออธิบดีบอกว่าผิดจริงทั้งเรื่องของพรบป่าไม้ ป่าสงวนที่ดินแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ทีนี้เมื่อเช้าคุณพ่อของคุณปรินาคุณทวีไกรครุปเนี่ยก็มามานั่งฟังการแถลงนี้ด้วย
แล้วก็มีการเอาเอาแผนที่ท้ายกฎ กระทรวงอะค่ะมาให้อธิบดีกรมป่าไม้ดูเลยครับ
ชี้จุดซิตรงไหนบุกรุกพื้นที่ป่า
คือฟังไม่ฟังเปล่าก็ประชิดตัวอธิบดีด้วยให้อธิบดีชี้สเกลให้ดูหน่อยซิ
จะใช้แผนที่ของกรมป่าไม้หรือกรมที่ดินกันแน่สเกลมันไม่ตรงกัน
แล้วก็ฝากข้อความถึงลูกสาวผมติดต่อลูกไม่ได้เลยเขาไม่รับสายผม
ลูกอย่าไปแจ้งความเอาผิดกับอธิบดีกรมป่าไม้นะพ่อบอกแบบนี้
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะอธิบดีกรมป่าไม้คือนายอัธพลเจริญชันสา
ก็ได้แถลงผลการแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐเนี่ยนะคะครับ
ผู้ครอบครองที่ดินเขาสนฟาร์มความผิดก็คือรุกพื้นที่ป่า
บอกว่าพื้นที่ที่กรมป่าไม้จะดำเนินคดีเนี่ยมีทั้งหมด สี่สิบหก ไร่ หนึ่ง งาน สี่สิบ ตารางวา
แล้วก็แบ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในป่าสงวนแห่งชาติ ป่าฝั่งซ้ายแม่น้ำภาชี สี่สิบเอ็ด ไร่ หนึ่งงาน ห้าสิบเก้า ตารางวา
และที่อยู่ในเขตพื้นเขตป่าตามพรบป่าไม้อีกสี่ไร่สามงานแปดสิบเอ็ดตารางวา
เดี๋ยวหลังจากนี้ค่ะจะแจ้งความกับนางสาวปรินา ในในการทำผิด ทั้งหมดครับ อืม
ก็หลายกรรมหลายวาระนะฮะทั้งความผิดตามพรบป่าไม้ พรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับ
และการกระทำผิดตามประมวลกฎหมายที่ดินที่เข้าไปบุกรุกพื้นที่ป่า
แล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมแจ้งความต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในช่วงบ่ายวันนี้
นี่ก็น่าจะเตรียมพร้อมในการไปแล้วล่ะนะฮะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดคืบหน้ายังไงนี้เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมทราบด้วย
แต่ทีนี้บรรยากาศเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาคุณพ่อของนางสาวปรินาคือนายทวีไกรคุป
อดีตสสราชบุรีเนี่ยก็มาฟังการแถลงของกรมป่าไม้ด้วย
ตอนแรกเลยนะบอกว่าจะมานั่งฟังเฉย
แต่พอหลังจากแถลงปั๊บก็มีการแสดงความคิดเห็นบอกว่า
ที่ผมมาวันนี้เนี่ยไม่ได้มาหาเรื่องนะ
แต่มีผู้สื่อข่าวโทรมาสอบถาม
ผมก็เลยทราบว่ามีการแถลงข่าวที่นี่
ตอนนี้ผมยังติดต่อลูกสาวผมไม่ได้เลยเพราะว่าเขาไม่รับสายผม
แต่ผมเนี่ยอยากให้ลูกสาวผมเนี่ยนะ
ไม่ต้องไปแจ้งความเอาผิดกับกรมป่าไม้
เพราะว่ากรมป่าไม้ทำตามหน้าที่
บอกไปถึงลูกสาวด้วยอย่าไปฟังทนายของลูกสาวมาก

ทีนี้ เออ ติดต่อกันได้ไหมเนี่ย ติดต่อกันไม่ได้
บอกว่าติดต่อไม่ได้ พ่อลูกยังไม่ได้คุยกันเลย

ก็เลยทำให้ลูกสาวผมเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง

ตอนกลับไทยแรกนี่ยังพูดไทยไม่ค่อยได้เลย

ก็เอาแผนที่ท้ายกฎกระทรวงมาตราส่วนหนึ่งต่อสี่แสนเนี่ย

ว่าที่ดินของลูกสาวผมไม่ได้ลุกพื้นที่ป่าสงวน
ตกลงเอาแผนที่สเกลอันไหนกันแน่
นั่นสิคะอยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยค่ะ

โทษด้วยครับ ต้องดีครับ
ไม่ใช่มาหาเรื่องหาราวกันหรอกครับ
ท่านคงให้ข้อมูลผมได้ครับเพราะว่าได้ตรวจสอบมาแล้วครับ
ว่าที่ของผมเนี่ยอยู่ตรงไหนครับ ที่ตรงที่มีปัญหาเนี่ยฮะ
คือคุณทวีเขาเอาแผนที่ลัสเกลของกรมที่ดินมา
บอกว่ามันไม่ได้เป็นการบุกรุกพื้นที่ป่านะฮะ
ถ้า อธิบดีใช้แผนที่ตามที่อธิบดีไปวัด
จะมีคนที่บุกรุกพื้นที่ป่าอีกเป็นหมื่นไร่เลย
ตกลงแล้วอธิบดีใช้อันไหนนะครับอธิบดีก็รับไว้
แต่อธิบดีเขาก็ยันข้อมูลของกรมป่าไม้
ว่าเขาตรวจสอบตามสเกลของกรมป่าไม้อย่างถูกต้อง
แล้วก็พื้นที่ของคุณปรินาบุกรุกป่า สี่สิบหก ไร่
ในเวลาเดียวกันเมื่อเช้านี้นะครับมาดูอีกฝากฝั่งหนึ่ง
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็เดินทางไปที่กองปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
โดยพาใครไปด้วยรู้ไหมคุณพานางสาวปรานีนำพา
เพราะว่าครอบครัวนี้ตอนนี้ที่เป็นข่าวออกมา
ที่คุณพ่อของนางสาวปรานีออกมาฟ้องสื่อ
พาสื่อไปดูพื้นที่ที่นายทวีไกรคุบ
พ่อของนางสาวปารีนามาฮุบที่ดินของพวกเขา ค่ะ
ทีนี้ก็เลยนำนางสาวปรานีลูกสาว
มาแจ้งความต่อผู้บังคับการปทศเลย
ขอให้ดำเนินคดีนางสาวปรินาแล้วก็นายทวีไกรครุบ
ฐานบุกรุกหรือฮุบที่ดินมรดก
รับจากบีดาของนางสาวปรานีกว่า สามสิบ ไร่
รวมถึงข้อหาบุกรุกที่ดินป่าสงวนในอำเภอสวนพึ่ง

ใช่คือครอบครัวนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
เลยอยากให้ มี การดำเนินการใน เรื่องนี้ ซึ่งวัน นี้พบว่า

แล้วโดนฝั่งคุณพ่อของคุณปรินามาปักแนวเขตที่มันเลยเข้ามา
แล้วก็เป็นการฟ้องพวกเขา
ฟ้องพวกเขาจนมีการปักแนวเขตแบบนี้

ค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยนะคะนางสาวปรินาบอกว่า

สาวปรานีเดี๋ยวฉันจะอ่านผิด

นางสาวปรานีบอกว่าพ่อของนางสาวปรานีเนี่ย
ยกที่ดินที่พ่อเคยใช้ทำมาหากิน
ให้กับตัวนางสาวปรานีกับน้องสาวเนี่ยกว่าห้าสิบไร่ไง
แต่ว่าไปโดนนายทวีมาล้อมรั้ว
แล้วก็ไปปลูกต้นมะพร้าวกว่าสามสิบไร่
แล้วก็อ้างว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของนายทวี

ใช่ทีนี้ครอบครัวของนางสาวปรานี
ก็กังวลเหมือนกันนะเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยไง
ว่าไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะทางด้านผู้บังคับการปทศเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าเป็นคดีเดียวกันกับกรมป่าไม้เนี่ย

แล้วก็จะรวมสำนวนเป็นคดีเดียวกัน
ยืนยันด้วยนะว่าประเทศไทยมีแผนที่เพียงฉบับเดียว
ไม่กังวลแม้ผู้ถูกกล่าวหาจะเป็นนักการเมือง

ใครผิดก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไปค่ะ
ใช่ส่วนทนายความของนางสาวปารีนา
ก็คือทนายธีรยุทธ์สุวรรณเกษร
บอกนะคะว่าเดี๋ยววันนี้ช่วงประมาณบ่ายสองโมงเนี่ย
จะเดินทางไปที่สารอาญารัชดา
จะไปยื่นฟ้องนายวีระสมความคิด
รวมถึงข้อหามินประมาทด้วยการโฆษณา
ทำให้นางสาวปรินาได้รับความเสียหาย

คุณอาชียะให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าบอกว่า

ผมจะได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเหมือนกัน
รีบไปแจ้งเลยนะฮะก็ท้ากลับนะฮะ